นะสำหรับการชุมนุมของกลุ่มคณะราชนะคะปี

แล้วนะคะและตอนนี้นะคะอยู่แถวบริเวณ
อนุสวรีประชาธิปไตยค่ะมาตรการการรักษาความ
ปลอดภัยเป็นอย่างไรและบรรยากาศตอนนี้
ณเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน สดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ ค่ะบรรยากาศที่บริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลหกค่ะได้เข้าไปเจรจาขอให้แกนนำกลุ่มดาวดินค่ะยุติการใช้เครื่องขยายเสียงและชุมนุมนะคะเพราะว่าในช่วงเย็นวันนี้ค่ะจะมีขบวนเสด็จผ่านตรง

ทางกลุ่มก็ยังยืนยันนะคะว่าจะยังปักหลักชุมนุมไปดูบรรยากาศสดๆกันตอนนี้เลยค่ะที่เห็นด้านหน้านี้นะคะก็คือกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่เข้ามา ในพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะที่กลุ่มไผ่ดาวดินค่ะได้ปักหลักการชุมนุมไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แล้วก็ยังยืนยันนะคะว่า

ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็แก่นำประกาศว่าเย็นนี้ค่ะจะมีการยืนชูสามนิ้ว
ทางด้านพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ค่ะผู้บังคับการตำรวจนครบานหก
ก็ได้เข้ามาเจรจากับภัยดาวดินขอให้เปิดพื้นที่
เพราะช่วงเย็นนี้ค่ะจะมีขบวนเสด็จผ่านถนนราชดำเนิน
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แจ้งกับแกนนำไปแล้วค่ะแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็ยังยืนยันจะปักหลักชุมนุมนะคะ จึงจำเป็นต้องเร่งเคลียร์
พื้นที่โดยเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะเริ่ม เริ่มที่จะมีการปะทะกันแล้วนะคะ
รีประชาธิปไตยค่ะ เป็นการ ควบคุมฝูงชนกันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ภาพที่เห็นด้านหน้านี่คือก็คือภาพสดเลยนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
มาก่อติดบรรยากาศตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ได้มีการ ไล่ต้อนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็มีการใช้กำลังกันยื้อยุดกันค่ะ วันนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าเมื่อช่วงบ่าย มา เจรจาเพื่อที่จะขอคืนที่นะคะ
นำ รวบขึ้น

ตอนนี้
วจได้มีการ
กัดกั้น นะคะ
นะคะ
ค่ะ แต่ยังไม่ อ่านายดาวดินค่ะตอนนี้ พื้นที่ นะคะ
ด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจปรับปราม
เย็นนะคะ ตอนนี้มีคำสั่งมาบอกว่า จะมีภารกิจสำคัญเย็นวันนี้นะคะก็
มีขบวนเสด็จผ่านในช่วงเวลาสิบเจ็ด
อย่าบันทึกไว้หมดนะครับ
โอ้ย
น้องจะโดนหมดนะครับ อย่าทำร้ายประชาชน
แล้วก็ทางบริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังในการ

จะเป็นแผงของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ตอนนี้กำลังตั้งแนวบล็อกพื้นที่ไว้นะคะ
ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมอ่า

แก่นำของกลุ่มค่ะกลุ่มดาวดินนะคะได้ถูกควบคุมตัวขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
ตำรวจไปแล้วหนึ่งคนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่า
ภัยดาวดินยังอยู่บนเครื่องขยายเสียงนะคะ พร้อมกับแกนนำอีกสองคนค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามที่จะใช้เครื่องขยายเสียงเช่นกันค่ะ
ขอให้ภัยดาวดินยุติ การปราศัยแล้วก็ทำกิจกรรม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่อยากที่จะใช้ความรุนแรงค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งกับสื่อมวลชนนะคะว่าให้ หลบออกไปด้านข้าง
เพื่อที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ปฏิบัติภารกิจอย่างสะดวกค่ะ
นะคะ สื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนงเลยครับขออยู่ด้านซ้ายขวาเลยครับ
บรรยากาศตอนนี้เรียกได้ว่าพีคสุดสุดแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงสำคัญนะคะเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่มาขอเจรจาว่าขอให้ไม่ใช้พื้นที่ตรงนี้แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะคะ
หลังจากที่มีการรับแจ้งว่า
ช่วงเย็นวันนี้นะคะจะมีภารกิจสำคัญ
คือจะมีขบวนเสด็จผ่าน
เส้นถนนราชดำเนินแล้วก็จะผ่านตรงอนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
ที่ให้โดยเร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ตึงเครียด มากนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการประเมินกันว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีการใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ แต่ว่า เมื่อไม่กี่นาทีนาทีที่ผ่านมานี้นะคะ
มีการ ใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไปขอพื้นที่ กับทางกลุ่มดาวดินค่ะ
เพื่อที่จะให้ยุติแล้วก็ถอยออกไปจากพื้นที่ บริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
เพราะว่า มีภารกิจสำคัญในช่วงเย็นวันนี้ค่ะตอนนี้นะคะทาง ผู้บังคับการ กำลัง เร่งเจรจา
เพื่อที่จะ ขอให้ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ เข้าใจเหตุผล แล้วก็สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระทำในวันนี้
กองกำลังตำรวจนะคะที่นำมา อยู่ในพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้นะคะ
มีหลายร้อยนายเลยค่ะเพราะว่าจะต้องมาควบคุม กลุ่ม ไผ่ดาวดินค่ะ
ให้สลายการชุมนุมให้ได้ค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ
ภารกิจสำคัญในช่วงเย็นวันนี้นะคะ จะถือว่าไม่ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ค่ะ
มีการ ปะทะกันตรงนี้แล้วนะคะกลุ่มดาวดินมีการชูสามนิ้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการ ตั้งกำแพงค่ะคล้องแขนกันวะคะ
เป็นกำแพงแนวกั้นเพื่อที่จะบีบวงล้อม
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมร่นถอยเข้าไปค่ะ
ตอนนี้นะคะ ตำรวจได้กระชับวงล้อม เข้าไปข้างในแล้วนะคะ
เหลือกลุ่มผู้ชุมนุมไม่กี่คนนะคะแต่ว่าแก่นำหลักอย่างภัยดาวดิน
ก็ยังคงใช้เครื่องขยายเสียงอยู่บนรถอยู่ค่ะตำรวจ พยายามจะบีบกระชับแล้วนะคะ
กระชับเข้าไปบริเวณด้านหน้าที่มีรถขยายเสียง ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีการรายงานมาว่าภารกิจที่จะทำเย็นนี้นะคะ
จะต้อง ทำให้สำเร็จค่ะแล้วก็จะต้องสลายกลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มนี้ออกจากพื้นที่อนุสาวรีประชาธิปไตยไปให้ได้นะคะ
ตำรวจจึงตัดสินใจนำกำลัง ควบคุมฝูงชนนะคะ
ดาวดินก็ยังยืนยันค่ะว่าจะชุมนุมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
เทศกิจได้เข้าไปลื้อเต็นต์แล้วนะคะ
มีการปฏิบัติภารกิจกันสองฝั่งนะคะทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ควบคุมฝูงชนนะคะก็บีบกระชับวงล้อมไปที่ด้านหน้า
กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการปาสีด้วยนะคะ
มีการปาสีใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยค่ะ
มีการสาดสีใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะตอนนี้
ตำรวจก็ยังยืนยันนะคะว่าจะเข้าไปข้างในให้ได้นะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณด้านหน้าด้านหน้าร้านแมคโดนัลนะคะก็
มีการสาดสีออกมาแล้วค่ะแล้วก็มีการปะทะกันแล้วนะคะ
มีการรวบตัวกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนี่นะคะ
ตึงเครียดเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนะคะ ตำรวจ ได้ตัดสินใจใช้กำลังนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไป รวบตัวแกนนำค่ะแล้วก็มีการหิ้วขึ้นรถ
ขึ้นรถต้องขังแล้วนะคะ เป็นคนที่สองค่ะ
แก่นำตอนนี้นะคะถูกควบคุมตัวขึ้นรถ
ต้องขังไปเป็นคนที่สามแล้วค่ะก่อนหน้านี้มีแกนนำคนที่หนึ่งและคนที่สองนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะยังเหลือแก่นำคนสำคัญก็คือไผ่นะคะ
ยังอยู่บนรถขยายเสียงค่ะ ตำรวจก็ยังมีความพยายามนะคะว่า
จะเอาตัวไผ่ลงมาจากรถขยายเสียงให้ได้นะคะเพราะถือว่าเป็นแกนนำที่
มีส่วนสำคัญในการปราศัยในการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ บรรยากาศตึงเครียดเป็นระยะระยะนะคะ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
มีการสาดสีมีการพุ่งออกมาเพื่อที่จะ ใช้กำลังกับทางตำรวจค่ะ
พื้นที่อีกซีกหนึ่งนะคะบริเวณด้านหน้าร้านแมคโดนัลหรือฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยานะคะ
ได้ถูกปิดการจราจรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ
เต็นต์ที่เมื่อตอนเช้าที่มีทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการกางอะค่ะว่าคืนนี้จะปักหลักชุมนุมนะคะ
เทศกิจก็ได้มีการเข้าไปรื้อแล้วก็ต้องการจะเก็บเต็นท์ออกนะคะ
ไม่ให้มีการชุมนุมนะคะแต่ทางผู้ชุมนุมก็ยังนะคะ
นี่มีการรวบอีกแล้วค่ะ รวบกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นรถอีกแล้วนะคะ
เป็นแก่นำไม่แน่ใจว่าเป็นแก่นำหรือเป็นกลุ่มผู้มาชุมนุมนะคะ
แต่ว่ามีการรวบขึ้นรถเป็นคนที่สี่แล้วค่ะ
สิ่งที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านในครั้งนี้นะคะก็คือการใช้สีค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะพื้นบริเวณถนนฝั่งด้านหน้าร้านแมคโดนัล
เต็มไปด้วยสีนะคะพื้นถนนมีกระป๋องสีแล้วก็มีสีนะคะ
สาดอยู่เต็มพื้น แล้วก็ตำรวจก็ยังคงประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะว่า
การชุมนุมจะต้องยุติลง เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรง
ในการควบคุมเหตุการณ์เพื่อไม่ให้มีเหตุบานปลายค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมหลักหลักนะคะอย่างไผ่ดาวดินก็ยังอยู่บนเวทีอยู่ค่ะ
ตอนนี้แต่ว่าแก่นำคนที่เป็นกำลังรองลงมานะคะ
ก็ได้ถูกควบคุมตัวขึ้นรถต้องขังแล้วค่ะ
การจราจรฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีวิทยานะคะ
ก็ยังคงใช้การได้ตามปกตินะคะเป็นขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไปทางสนามหลวงนะคะ
แต่ว่าขาออกที่มุ่งหน้าหน้ามาจากสนามหลวง จะมุ่งหน้าไปทาง ตรงแยกผ่านฟ้านะคะ
ซีกของโรงเรียนสตรีวิทยาก็ได้ปิดการจราจรไปแล้วค่ะ
เนื่องจากว่า มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มกลุ่มภัยดาวดิน
แล้วก็ทางตำรวจที่เข้ามาเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่ควบคุมเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ
บรรยากาศเริ่มที่จะ ความตึงเครียดอาจจะลดลงนิดนึงนะคะ
เพราะว่า มีแก่นำบางคนนะคะถูกควบคุมตัวขึ้นรถต้องขังไปแล้วนะคะ
แต่ว่าแกนนำหลักไผ่
ยังอยู่บนรถขยายเสียงค่ะก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดอยู่นะคะ
เพราะว่ามวลชนแล้วก็แก่นำบางคนเนี่ยได้ถูกหิ้วขึ้นรถแล้วค่ะ

ก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรง
จะเปิดให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการปักหลักชุมนุมอย่างปกติ
เพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มคณะราชหกสาม
ที่แจ้งว่าวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาสิบสี่นาฬิกาจะมีการนัดรวมพลกัน
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
จากนั้นนะคะจะเคลื่อนตัวในเวลาสิบหกนาฬิกา

แต่ว่าวันนี้ค่ะกลุ่มไผ่ดาวดินนะคะได้เดินทางมาจากภาคอีสาน
สมาชิกบางคนก็เดินทางมาจากภาคตะวันออกนะคะ
ก็มารวมตัวกันนำเต็นต์นำสัมภาระนะคะ
มา ปักหลักมากางไว้ที่ด้านหน้าร้านแมคโดนัลค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะทางเทศกิจทางตำรวจจากสนสำราญราชนะคะ
ก็มีความพยายามจะเข้าไปเจรจากับทางแก่นนำนะคะ
อย่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
จะเห็นภาพของทางตำรวจทางเทศกิจเข้าไปชี้แจง
เข้าไปพูดถึงข้อกฎหมายนะคะกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมว่า
การนำสิ่งของมาวางไว้บนทางเท้า
อาจจะผิดกฎหมายทำกีดขวางทางเท้าทางจราจร
ชุมนุมให้ได้ค่ะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชน
ตำรวจก็ อนุญาตก็ปล่อยให้มีการตั้งเต็นต์กลางไปค่ะ
แต่ว่าช่วงบ่ายนะคะตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกานะคะ
มีการแจ้งมาว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่สามารถที่จะชุมนุมได้เนื่องจากในช่วงเย็นนะคะ
จะมี ภารกิจสำคัญของตำรวจ แล้วก็จะมีขบวนเสด็จ ผ่านเส้นถนนราชดำเนินนะคะ
ทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจค่ะนำกำลังควบคุมฝูงชนนะคะ
ที่เข้ามาประจำการพื้นที่รอบอนุสาวรีประชาธิปไตยตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
ตัดสินใจเข้ามาในพื้นที่ บริเวณด้านหน้าเวทีของภัยดาวดินค่ะ
แล้วก็มีการเจรจากันนะคะแต่ว่าไม่เป็นผล
จึงตัดสินใจกระชับวงล้อมนะคะแล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นค่ะ
ทำให้แกนนำบางคนนะคะ แล้วก็มวลชนบางคนค่ะ
ถูกรวบตัวขึ้นรถต้องขังไปแล้วค่ะ แต่ภัยดาวดินก็ยังเดินหน้าในการปราศัยพูด
เพื่อที่จะสวนกับทางตำรวจอยู่ตลอดนะคะมีการใช้เครื่องขยายเสียง
ต่อตอบโต้กันตลอดเวลาค่ะ ตำรวจก็กระชับวงล้อม
เข้าไปใกล้กับรถขยายเสียงที่ไผ่ ใช้เป็นเวทีประสัยชั่วคราวอยู่นะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะมีกลุ่ม นนทบุรีนะคะ
ก็มาเสริมทัพให้กับไทยอีกนะคะก็เป็นกลุ่มของนักเรียนเลว
แล้วก็มีบางคนนะคะมาเสริมกำลังให้กับไผ่อีกนะคะ
แต่ว่า ก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่า กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
มีมากกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมค่ะทำให้ตอนนี้ค่ะ
บรรยากาศ ตึงเครียดกลุ่มผู้ชุมนุมแกนนำบางคน
ถูกรวบขึ้นรถต้องขังแล้วค่ะ
มีการพูดตลอดเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังทำร้ายประชาชนนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ยุติการชุมนุม จะชุมนุมต่อค่ะ
แม้ว่าจะมีขบวนเสด็จหรือว่าจะมีภารกิจอะไรนะคะ
ทางกลุ่มไผ่ดาวดินก็ยังยืนยันจะใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าร้านแมคโดนัลชุมนุมให้ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะนอกจาก ทางกองบังคับการตำรวจนครบานหกนะคะ
จะมาอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะก็มีทาง
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเป็นทีมของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เทศกิจนะคะก็เข้ามาดูพื้นที่มาดูแลความเรียบร้อย
เพื่อที่จะเร่งเคลียร์พื้นที่ ที่กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ได้กางเต็นต์มาตั้งแต่เช้าออกไปให้หมดค่ะ
เพราะว่ามีภารกิจสำคัญในช่วงเย็นวันนี้ตำรวจก็บอกว่า
ถ้าไม่ปฏิบัติภารกิจ ในช่วงเย็นวันนี้สำเร็จนะคะ
ก็ถือว่าตำรวจเนี่ยทำงานไม่แล้วเสร็จค่ะ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม
ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการชุมนุมอย่างเป็นทางการแต่กลุ่มภัยดาวดีเนี่ยคือทับหน้า
จะมาปักหลักรอแกนนำหลักที่จะมาชุมนุมวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็มีมวลชนบางคนเนี่ยทยอยเดินทางมาเติม
มีการกางเต็นต์มีการนำสัมภาระเข้ามา
ปักหลักเพื่อที่จะค้างคืนเย็นนี้นะคะแต่สุดท้ายตำรวจก็ตัดสินใจใช้กำลังในการ
สลายแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมให้ได้ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการปะทะกันเกิดขึ้นค่ะ

แล้วก็จะมีรองเท้าของแกนนำบางคนนะคะที่ถูกรวบตัวขึ้นรถไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสีที่ทางกลุ่มผู้ชุม
นุมได้ใช้ศาสตร์นะคะก็เกลื่อนเต็มพื้นค่ะ ขณะที่ทางตำรวจนะคะเริ่มกระชับวงล้อมบีบเข้าไปใกล้กับเวทีแล้วนะคะ เป็นการกระชับ ให้กลุ่มผู้ชุมนุม ยุติ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่หยุดการใช้เครื่องขยายเสียงไม่หยุดปลุกระดมนะคะ
ก็อาจจะใช้กำลังควบคุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะของคณะราช
ที่ประกาศไว้ว่าจะเริ่มรวมตัวกันในเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะ
แล้วก็เวลาสิบหกนาฬิกาเนี่ยจะเคลื่อนตัวกันไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
วันนี้เนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
แต่ว่าทางที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อม

การชุมนุมเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเราจะเห็นมีลวดน้ำล้อมกับธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ลวดหนามรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะเพราะว่าอาจจะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีค่ะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ต้องมาชุมนุมที่บริเวณด้านหน้า
ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยานะคะแล้วก็สุดท้ายก็เกิดการปะทะกัน
เราก็เราก็ได้เห็นภาพของการใช้กำลังของทั้งสองฝ่ายนะคะเกิดขึ้น
ทั้งที่ก่อนการชุมนุมก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปดวันที่สิบเก้า
ตั้งแต่การชุมนุมของคณะปลดแอบค่ะของกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วม
ไม่ปรากฏภาพการใช้ความรุนแรงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เลย
แต่ว่าครั้งนี้นะคะสุดท้ายแล้วทางตำรวจก็ตัดสินใจ ใช้ กำลัง

พี่ตอนนี้แนวทางจะเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้ ไปคุย ไหนตัวแกนเมื่อกี้เนี่ย เออไอ้ลูกเกดอะตอบ
ค่ะตอนนี้แก่นำก็ถูกนำตัวขึ้นรถต้องขัง
ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาควบคุมเหตุในครั้งนี้นะคะก็บอกว่า
ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดหรือว่าแผนการที่จะทำต่อไปจากนี้นะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
มีการทยอยนะคะควบคุมตัว กลุ่มผู้ชุมนุมทางแก่นนำขึ้นรถไปแล้ว
หลายคนนะคะ อันนี้เป็นนี้เป็นน้องนักเรียนนะคะน้องผู้หญิงค่ะ
ตำรวจก็จะนำตัวน้องขึ้นไปรถด้วยนะคะ
ผู้หญิงผู้หญิงครับพูดพูดพูดหน่อยผู้หญิง
ตำรวจจะมีการเชิญตัวน้องขึ้นไปนะคะ ถือว่าเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่ทางตำรวจได้มีการควบคุมตัวขึ้นรถต้องขังไปนะคะ

ด้านหน้าเวทีตอนนี้ตึงเครียดแล้วนะคะ แกนนำบางคน ถูกคุมตัวไปแล้วค่ะ
มีการเก็บมีการเก็บทีละคนนะคะ
มีการยื้อยุดฉุดกระชากแกนนำนะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ขัดขืนนะคะ
ไม่อยากที่จะขึ้นไปรถต้องขังนะคะ
ตำรวจก็หิ้วขึ้นไปแล้วค่ะ
ภาพที่ปรากฏนะคะก็เป็นการใช้กำลังของทางตำรวจนะคะเพื่อที่จะควบ

ควบคุมตัวนะคะและตอนนี้น้องมีอีกคนนึงค่ะ
ที่ตำรวจได้ใช้กำลังก่อนหน้านี้นะคะแล้วน้องก็ อ่า
ชี้ไปที่ตรง คอนะคะ บอกว่าหายใจไม่ออกค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจ ได้เข้าไปรุมนะคะ
แล้วก็ดึงขาน้องผู้ชายที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ
เพื่อที่จะ นำขึ้นไปบนรถ ต้องขังค่ะ
ตอนนี้นะคะยังไม่มีรถพยาบาลนะคะหรือว่า
คนที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาดูอาการของน้องนะคะ
ทาง ประชาชนที่มาร่วมในครั้งนี้ค่ะ

มีการ ดูแลอยู่นะคะ
เพราะว่าบางจังหวะนะคะก็ มีการใช้กำลังในการ
ยื้อยุดฉุดกระชากันนะคะระหว่างทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
แล้วก็แกนนำค่ะตอนนี้บนเวทีนะคะ
ยังมีภัยดาวดินนะคะอยู่บนเวที
แล้วก็มีการยืนดูสถานการณ์เหตุการณ์ข้างล่างนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์เริ่มที่จะตึงเครียดมาเป็นระยะระยะนะคะ
มีการเก็บ กลุ่มผู้ชุมนุมบางคน เพื่อที่จะควบคุมตัว
มีการ ขึ้นไปควบคุมตัวไผ่ดาวเด่นบนเวทีแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ ตำรวจนะคะขึ้นไป ควบคุมตัวแกนนำที่อยู่บนรถขยายเสียงแล้วนะคะ
ก็มีภัยดาวดินมีการลากตัวลงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สถานการณ์ตึงเครียดถึงที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าแกนนำได้ถูกเก็บ
แล้วก็มีมวลชนบางคนนะคะที่มาร่วมชุมนุมตั้งแต่เช้าเนี่ย
ที่อาจจะไม่ใช่แกนนำนะคะตำรวจก็ได้ถูกควบคุมตัวทุกคนนะคะ

ส่วนไผ่ดาวดินนั้นนะคะตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ว่าไผ่อยู่ตรงไหนค่ะ แต่ว่าเมื่อคุณและสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏภาพว่านี่ค่ะไผ่ดาวดินนะคะถูกตำรวจรวบขึ้นไปรถต้องขังแล้วนะคะ พอพอพอพออย่าอย่าอย่า
ภัยดาวดินเป็นแก่นนำของกลุ่มดาวดินในครั้งนี้นะคะ
ถูกรวบตัวขึ้นรถต้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ตำรวจ มีความพยายาม จะใช้กำลังนะคะ มีการต่อสู้ขัดขืนกันค่ะ
ทยอยขึ้นไปเรื่อยแล้วนะคะแกนนำแต่ว่าแกนนำหลักอย่างไผ่ดาวดิน
ถูกเก็บขึ้นไปบนรถ ต้องขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็น แกนนำหลักถูกควบคุมตัวไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เหลือคือการเคลียร์พื้นที่ค่ะเพราะว่าเวลาสิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
จะมีขบวนเสด็จผ่านตรงถนนเส้นราชดำเนินค่ะ ตำรวจจึงจะต้องเร่งทำเวลานะคะ
ปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จก่อนถึงเวลาที่จะมาถึงค่ะ
เลยทำให้ มีการใช้กำลังนะคะ ควบคุมตัวแกนนำบางคน
ที่เป็นแก่นนำหลักขึ้นรถ ผู้ต้องขังเพื่อที่จะออกไปจากพื้นที่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะรถที่ตำรวจใช้ควบคุมตัวภัยดาวดินนะคะได้เคลื่อนออกจากบริเวณ
อนุสาวรีประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเพียงกำลังตำรวจนะคะ
แล้วก็ มวลชนบางส่วน ที่เรียกที่ที่ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาแบบธรรมดาก็บอกว่า
เป็นมวลชนตัวเล็กเล็กมวลชนที่มาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
เหลือเพียงแค่บางคนเพราะว่าแกนนำหลักถูกควบคุมตัว
ขึ้นรถต้องขังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะเป็นผู้บาดเจ็บเอง
ตอนนี้นะคะ พื้นที่ที่ไผ่ดาวดินเคยใช้เป็นจุดปราศัย ตลอดตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
จนถึงก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนะคะสถานการณ์บริเวณด้านหน้า
ตอนนี้ เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะมีเพียงมวลชนบางส่วนนะคะ
ที่ แสดงอาการความผิดหวัง แสดงอาการถึง การใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการ นำกำลังใช้กำลังเพื่อที่จะควบคุมตัว แกนนำ ของพวกเขา

แล้วก็ มี แล้วก็มีการตะโกนเป็นระยะนะคะว่าตำรวจรังแก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะ
เพราะว่าการมาแสดงออกของเขาในครั้งนี้ถือเป็นการแสดงภายใต้สิทธิและเสรีภาพค่ะ
แต่ว่าแกนนำทุกคนนะคะไผ่ดาวดิน ที่เป็นแกนนำหลักถูกควบคุมตัว
ด้านหน้าร้านแมคโดนัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือเพียงกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ปราบปรามควบคุมฝุงชนค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะปฏิบัติภารกิจ
ในการกระชับกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็มีการเชิญตัว แกนนำบางคนนะคะ
เพื่อที่จะไป แจ้งข้อหาที่สถานีตำรวจนะคะ
พื้นที่นี้นะคะ บริเวณถนนเนี่ยเป็นพื้นที่ดูแลของสนสำราญราชนะคะ
ยังเหลือ บางคนนะคะที่ยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปนะคะแต่ว่าแกนนำฮาร์ดคอร์เนี่ยส่วนใหญ่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะได้เข้าไปแจ้ง แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้เราจะไม่จับเพิ่ม ไม่ดังครับไม่ดังครับ คุมนายไว้คุมนายไว้คุมนายไว้ อะไร จับปากผมไว้ตอนนี้จับ
ทั้งหมดกี่คนแล้ว อ้าวก็เดี๋ยว ตรวจสอบก่อนนะ ไปตรวจสอบมาเลยพี่จับกี่คน ไม่เบื้องต้นนี่ขอ เคลียร์ตรงนี้ก่อน ต่างคนต่างถอยก่อนเก็บเก็บขึ้นเก็บขึ้นฟุตบาทก่อนที่ตำรวจถอย ขอขอเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ขอเคลียร์พื้นที่
ไปตรงนั้นเดี๋ยว ไม่ใช่พี่เขาเปิดการจราจรก่อนตำรวจถอยม็อบถอยก่อน ก็เดี๋ยว พี่ก็ปล่อยเพื่อนผมมาก่อนดิ
กฎหมาย นะครับดำเนินการตามกฎหมายโทษหนักน้อยแล้วแต่ที่พวกเราทำลงไป ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหนึ่งคุยคุยกับลูกเกดแต่ตอนนี้ขอขอขอถอยแล้วม็อบถอยเราเคลียร์เปิดเปิดการจราจรนิดนึง ยังครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ ก่อน
ไปเอาไงว่าอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ขอตำรวจถอยม็อบถอยเปิดการจราจร ไม่คนชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน พูดอยู่นี้พี่คือพ่อแม่เขาก็มารอ ลูก ตอนนี้ทั้งหมดกี่คนแล้วขอเช็คพี่
เราทำตำรวจเตือนทำไมเราไม่ฟังเพราะมันไม่

ครับพี่ เรามาไล่ประยุทธ์เพราะว่ามาจากเผด็จการครับพี่ ไม่ชอบ เขาเขาแจ้งทุกอย่าง
อันนี้แจ้งไปคืออะไร นะ
แจ้งเราให้เราทราบให้เราให้หยุดเป็นถูกต้องตามกฎหมายแล้ว

และไอ้ไอ้ไอ้สัดส่วนที่จับกลุ่มเมื่อกี้มันได้สัด

ที่เขาแจ้งข้อหามาไม่ใช่มาสลายการชุมนุมแบบนี้
ต้นแล้วแจ้งหลังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สื่อข่าวขออนุญาตหน่อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอ ขอพื้นที่ทำงาน ขอพื้นที่ทำงาน โอเคครับ เดียวครับ คือตอนนี้นะคะ จะไม่มีการหยุดหยุด ขอฝอล้อม ดึงมาดิขอฝอดึงมา มาดิดึงมาดิ นิดเดียวครับขอขอเจ้าหน้าที่ทำงานแป๊บหนึ่ง
ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะได้เข้าไปเจรจากับทางหนึ่งในแกนนำนะคะ นะครับแล้วก็ให้
ว่าการกระทำการชุมนุมในครั้งนี้นะคะเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายค่ะ
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็ทางแก่นนำก็ได้มีการสอบถามไปนะคะว่า
ทางตำรวจเนี่ยได้มีการควบคุมตัวแกนนำแล้วก็มวลชนไปทั้งหมดกี่คนนะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ย แค่มาร่วมชุมนุมเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็อย่างที่ปรากฏภาพให้เห็นก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการ ใช้กำลัง ยื้อยุดฉุดกระชาก
ผู้เข้าร่วมชุมนุมบางคนนะคะขึ้นรถผู้ต้องขังไปค่ะยอดน่าจะสิบกว่าคนค่ะ
แล้วก็รวมถึงไผ่ดาวดินด้วยนะคะที่เป็นแก่นนำหลักในการชุมนุม ที่ ด้านหน้าร้านแมคโดนัลล์ตรงนี้ค่ะ
ตำรวจก็มีความพยายามนะคะว่าขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเปิดการจราจรนะคะเพราะว่า ตอนเย็นวันนี้มีภารกิจสำคัญค่ะ
ถนนด้วยเอางี้กันแล้วกันนะ เอางี้ พวกเราอยู่บนฟุตบาท ตำรวจออก ทีนี้ยังไม่จบ ทีนี้ ที่ถูกจับกุมไปแล้วต้องต้องเอาให้เคลียร์ ต้องปล่อยภายในคืนนี้ เอาฟุตบาท ถอยโอเค เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยว ลูกเกดคุยกับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะคุยกันใน step ต่อไปตอนนี้ตำรวจถอยม็อบอยู่บนฟุตบาท
เคลียร์ อันนั้นเป็น step อันนั้นคือ step ต่อไปเอาอันนี้ก่อนนะพี่อุ๊ดนะไปโอเคข้อสอถอยให้เห็นก่อนเลย ถ้าไม่ไปคืนนี้นะ
ตำรวจก็มีการตกลงกันนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมถอย คนละครึ่ง ตำรวจก็จะถอยร่นระยะไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือค่ะสื่อมวลชนให้ขยับขึ้นไปบนฟุตบาทนะคะแล้วก็จะมีการตรวจสอบนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมและแกนนำที่ถูกควบคุมตัว ไปที่สถานีตำรวจนะคะมีทั้งหมดกี่คนค่ะ
แล้วก็ข้อแม้ของทางตำรวจนะคะก็คือการแจ้งข้อกล่าวหา ของกลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มไผ่ดาวดินในครั้งนี้นะคะว่า ผิด กฎหมายข้อไหนบ้างนะคะ